ถ้าในมุมนี้ถ้าอย่างตำรวจจับ
เพื่อจะหาแพ้เพื่อจะรีดเงินอันนี้มันจะเห็นชัดใช่ไหม
แต่อันนี้เขาก็จับตามขั้นตอนส่งฟ้องส่งฟ้องศาล

คือต้องบอกว่าเคสพี่เขาเนี่ยมาหาผมในช่วงปลายน้ำแล้ว

มีการสืบพยานอะไรเรียบร้อยหมดแล้วไงครับ

วันนี้เราเราจึงต้องมาคุยกันว่า

ถ้าถ้าศาลท่าน ยกฟ้องก็ไม่มีอะไร

พนักงานสอบสวนทำถูกต้องหรือไม่อย่างไร

แต่ถ้าเกิดสารท่านลงว่ามีความผิดอย่างนี้

ก็ต้องไปดูว่าในเรื่องการประกันตัวในชั้นอุทธรณ์

เพื่อเพื่อให้เขาได้มีโอกาสได้สู้คดีในชั้นอุทธรณ์

และเมื่อวานนี้ก็ได้คุยกับท่านธนกิจด้วยนะครับ
ท่านก็ประสานในเรื่องของกองทุนยุติธรรมอย่างนี้ครับ

ทีนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดเนี่ย

แต่ว่าถ้าเป็นกรณีโดยทั่วไปอะครับ

ว่าตำรวจเนี่ยเอาเอาคลิปมาให้ดูเอารูปมาให้ดู
ว่าเอ้ยเนี่ยไอ้คลิปคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยตรงฉางแรกเนี่ย
คือเราใช่ไหมเนี่ยเป็นโจรที่ขี่มาอ่า

รู้ด้วยเป็นเพื่อนนักเรียนรุ่นเดียวกันครับ

มันก็คล้ายประมาณเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่พี่

ข่าวมันรู้ว่าตำรวจตามจับคนในภาพแล้วพี่
แล้วแล้วปัจจุบันเขาได้มอเตอร์ไซค์คืนเจ้าเจ้าเจ้าทรัพย์หรือยัง

ผมไม่ได้ติดต่อไม่ได้เจ้าเจ้าทรัพย์ผม

ตอนที่ผมอยู่ในเรือนจำว่าไปถามหาเจ้าทรัพย์ดูที่ไปคุยดูที่ว่าผมไปลักของเขาตอนไหนไปเอาของเขาเวลาไหน พี่สาวก็ว่าบ้านมันอยู่หลังไหน ตามเจอไหม อืมเอาเนี่ยแต่ว่าเขาไปอยู่
ตอนที่ฝากขังสี่เดือน

ผมพูดมาทุกเวทีทุกที่นะครับว่า
การประกันตัวผู้ต้องหาเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน
อย่างนี้พอเขายันกับณวันที่จับกลุ่ม

คือคนจับไม่ผิดเพราะคนจับจับตามหมายนะครับ ใช่

ต้องทำให้เรื่องนี้มันกระจ่าง

ก็คือต้องทำหนังสือหรือไปเชิญตัว

ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยกูไม่รู้หรอกมันอ่า

แล้วแล้วเราอะเราทำเพจสายไหมต้องรอดนะครับ

ก็เลยอยากให้ทางพนักงานสอบสวนเองอะครับ

เพื่อให้มันแสดงความบริสุทธิ์ใจทุกฝ่าย
เขาจะได้เป็นที่ยอมรับว่าเอามาแล้วแล้วสอบ
ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันตอนวันเวลานั้นอยู่ที่ไหน
แต่พอไม่เอามาปุ๊บมันก็เป็นข้อสงสัยได้
แล้วก็การคัดค้านการประกันตัว

เพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยตัวพี่เขาเนี่ยเขานอนอยู่ที่บ้าน นอนคือถอดเฝือกแล้วก็จริงแต่มันก็ต้องใช้ไม้อืม
เท้าวันที่จับก็ไปจับกลุ่มที่บ้านเขาไม่ได้หนีมาอยู่กรุงเทพหรือไม่ได้หนีไปอยู่ในเขาไม่ได้ไปจับกลุ่มได้ที่อื่นอย่างเงี้ยครับคือมาหาที่บ้านก็เจออย่างเงี้ยจริงๆมันก็ไม่น่าจะเป็นเหตุต้องคัดค้านแต่ว่าทั้งหมดก็เป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนะครับ

คุณจุลาบอกว่ามีทนายอาสามาช่วยใช่ไหมฮะ พี่พี่เกิดผลมองมองยังไง ครับผม
ตรงนี้คือเขามีทนายอาสามาช่วย
แต่ว่าตอนนั้นเขาอยู่ในเรือนจำอยู่สี่เดือนช่วงฝากขัง
ออกมาก็ออกมาก็คือรู้แค่ว่าสารนัดฟังคำพิพาก
ไปเอาไปขึ้นศาลอยู่ อยู่ครั้งหนึ่ง อืมมันเกิดอะไรขึ้นฮะ ไปขึ้นศาลอยู่ครั้งครับ

ในกรณีที่จำเลยฐานะยากจนและไม่มีเงินจ้างทนาย อืม
ก็เมื่อเมื่อจำเลยจะสู้คดี แต่ไม่มีเงินจ้างทนายศาลก็ต้องตั้งทนายให้ แต่
ทนายอาสาจะเป็นทนายที่ขึ้นทะเบียนไว้
ครับ ศาลจะทำหนังสือเวียนถึงทนายเวียนกันไป
ว่า วันนี้ให้ทนายที่เข้ามารับผิดชอบคดีนี้
แต่ด้วย มันถูกจำกัด เรื่องการแสวงหาพยานหลักฐาน
เพราะว่าโดยปกติทนายความเองก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ อืม
เมื่อตัวผู้ต้องหาเองหรือตัวผู้ที่ถูกกระทำเองเนี่ย
ถูกควบคุมตัวอยู่เนี่ยไม่ได้ออกมาหาไม่ได้ออกมาข้างนอก
เพื่อไปตามหาพยาฐานเพื่อไปช่วยทนายความหารักฐาน
ทนายที่ที่เขาไม่มีทรัพย์เหมือนกัน
หรือเขาไม่รู้จะไปตามหาใครเนี่ย
เขาก็สู้ด้วยพยานหลักฐานเท่าที่มี ก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นปัญหาเหมือนกัน
คือ เงินรางวัลของศาลที่ให้กับทนายความ

บางทีติดลบเลยผมเคยออกเงินส่วนตัวไป
เพื่อตามหาพยานฐานในขณะที่เป็นทนายอาสา
การแสวงหาพยานฐานก็ยากด้วย
การแสวงพยานหลักฐานก็ยากด้วยเพราะว่า
เราจะไปหาหลักฐานจากไหนในเมื่อ ทนายความก็ไม่รู้ว่ามีใครบ้าง

แต่มันก็สู้ตัวผู้ต้องหาที่
ไปขอข้อที่จริงด้วยตัวเองได้
เช่นของกลางของสิ่งของที่ต้องใช้

แต่อย่างทนายจะไปหาที่ไหน

คืออย่างอย่างคดีของคุณจุลาเนี่ย
ถ้าจะสู้ มันต้องไปสู้ตั้งแต่ตอนแรกว่า ครับ
วันนั้นเวลานั้นที่ตำรวจบอก
มีคลิปมีภาพคนขี่จักรยานยนต์อยู่เนี่ย
คุณจุลาอยู่ไหน ใช่ไหม

ซึ่งผมเชื่อว่าคุณจุฬาสู้ประเด็นนี้ไปแล้ว

ที่ตำรวจที่อายการเขาสั่งฟ้องมาว่า
วันเวลานี้วันเวลานาฬิกานี้เท่านี้
เป็นวันที่มีการประทุษร้ายต่อทรัพย

ซึ่งตรงกับวันที่คุณจุฬาต้องต่อสู้อยู่แล้วว่า
วันนั้นผมทำอะไรอยู่

ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าอ้างฐานที่อยู่

อ้างสถานที่อยู่แปลว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
เมื่อไม่อยู่ในที่เกิดเหตุก็ต้องอ้างหนึ่ง
หลักฐานที่มันเกิดขึ้นได้เช่นพยานบุคคล

สอง พยานวัตถุอาจจะเป็นกล้อง
อาจจะเป็นปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่พวกเราจะเล่น เฟซบุ๊ก
ถ่ายรูปแล้วอัพลงมีเช็คอินที่นั่นที่นี่

ยิ่งถ้าแบบว่า อยู่โรงพยาบาลผ่าตัดแบบเนี้ย
หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะช่วยตัวเองได้เยอะขึ้นนะครับ

ช่วงนั้นรักษาอยู่หน้าบ้านน้องชายครับน้องสะใภ้
คือคือเหตุการณ์ที่พี่อุ๋ยพูดเนี่ยมันยิ่งสะท้อนเนี่ยครับ
ที่พี่เกิดพูดเนี่ยมันยิ่งสะท้อนว่าการที่ไม่ได้รับการประกันตัวมาเนี่ย

คือสมมุติว่าในช่วงเวลาที่เกิดเหตุที่ตำรวจจับกลุ่ม
หรือท่านอายการฟ้องไปเนี่ยพี่เขาเกิดจำได้ว่าเฮ้ยวันนั้นเนี่ย
มันยังมีรถขายกับข้าวผ่านหน้าบ้านฉันประจำเนี่ยฉันซื้อของอยู่เนี่ย
ถ้าพี่เขาได้ออกมาเนี่ยเขาก็จะไปคุยกับรถขายกับข้าวครับว่า
ป้า วันนั้นเนี่ยผมซื้อปลาช่อนเนี่ยจำได้ไหมวันผมมาทำแกงเลียง
เขาก็เอ้ยจำได้ไอ้นี่มันอยู่ไงหรือแม้กระทั่งว่าการจะไปเซเว่นวันนั้นเนี่ย
เขาก็ไปหาพนักงานเซเว่นว่าพี่ครับวันนั้นผมมาซื้อของพี่จำได้ไหม
มันคือการสู้คดีอย่างเต็มที่ไงครับ แต่พอเขาถูกเรือนเอ่ออยู่ในเรือนจำเนี่ย อืม
การความรู้สึกนึกคิดกูจะไปคุยกับใครหรือแม้กระทั่งบอกทนายอาสาไปว่า
พี่รถกับข้าวเนี่ยผมไม่จำได้ทนายจะไปตามจากไหนครับรถกับข้าว
ถึงทนายไปตามได้ ก็ไม่เหมือนกับตัวผู้ เขาก็ไม่คุย ต้องไปขอเองใช่ครับ
ไปคุยมันมีเขา คนอื่นเขาจะตั้ง ตั้งการ์ดไว้ละไม่อยากยุ่งเรื่องคนอื่นแล้วอะไร ตั้งการ์ด
เจอทนายมาหา อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปให้การในชั้นศาลหน่อย โอ้ผมผมไม่เห็นละผมไม่รู้ ครับ ครับ ถึงเห็นวันนี้เห็น พอไปถึงศาล
บอกจำไม่ได้ก็มี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง